กลับมาตรวจสอบเรื่องสภาพอากาศกับคุณคุปตนันสวัสดีนะครับ
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านครับ
เป็นยังไงบ้างครับฝนชุ่มฉ่ำตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
ตอนนี้ยังตกอย่างต่อเนื่องนะครับต้องแถวบริเวณพื้นที่เขตวิภาวดีลาดพร้าวห้วยขวางเนี่ย
มีโปรยปลายเป็นละอองละอองมาใครที่กำลังจะออกจากบ้านก็อาจจะต้องเตรียมตัวหน่อยนะครับ
เพราะบางจุดเนี่ยน้ำท่วมขังด้วยนี่ข้างนอกฝนตกแล้วฮะ
ถูกต้องครับตกต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย
ก็คาดการณ์ว่าฝนจะเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับว่าตอนนี้สิบวันหลังจากนี้คาดการณ์ว่าจะไม่มีพายุเกาะขึ้น
เมื่อไม่มีพายุก่อขึ้นเนี่ยนะครับตัวที่จะดูดฝนออกไปเนี่ยก็ไม่มี
เหมือนช่วงที่ผ่านมามีพายุสองลูกเข้าซ้อนกันนะครับหลังจากนั้น ในพื้นที่ไหนบ้างจะเป็นพื้นที่เสี่ยง
อาจจะต้องเจอฝนตกหนักเนี่ยเดี๋ยววันนี้มาดูกันหน่อยนะครับ
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวอยู่ในท้องฟ้าเหนือเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ
พบว่าในเมืองไทยของเราครับตอนนี้มีเมฆปกคลุมค่อนข้างหนาตานะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง นี่เป็นกลุ่มฝนที่เกิดจากการสลายตัวของพายุปาข่าที่ขึ้นฝั่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
พบว่าตรงนี้เนี่ยนะครับมีการก่อตัวเป็นแนวร่องฝนนะครับซึ่งเชื่อมต่อระหว่างพายุที่สลายตัวกับอีกหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำก็คือหย่อมฝนที่ก่อตัวแถวๆบริเวณอ่าวเบงกอลนะครับ
ทำให้ตอนนี้เองมีการก่อตัวของแนวฝนตกชุกพาดผ่านในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน ดังนั้นในบริเวณดังกล่าวฝนจะตกเยอะหน่อยเดี๋ยวไปดูภาพชัดๆกันนะครับภาพนี้ว่ามีจุดไหนบ้างที่ขณะนี้เองเนี่ยนะครับภายในหนึ่งชั่วโมงมีโอกาสเกิดฝนตกหนัก
ซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่าในบริเวณพื้นที่ที่มีฝนตกหนักจะเห็นนะครับในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตกของพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง ประกอบไปด้วยในบริเวณจังหวัดพะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร นครราชสีมา กาญจนบุรี สุพรรณบุรี อยุธยา สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา
ปฐุมธานี นนทบุรี นครปฐม กรุงเทพมหานคร สมุทรสาคร สมุทรปราการ สระแก้ว จันทบุรี ตราด
ส่วนฝนที่ตกในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็เคลื่อนที่เข้ามาตั้งแต่เมื่อคืนอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ตั้งแต่ในบริเวณฝั่งตะวันตกเคลื่อนที่ไปฝั่งตะวันออกนะครับ
ปกกลุ่มในพื้นที่นครปฐมนนทบุรีปทุมธานีอยุธยานครนายกปราจีนบุรีแล้วก็ฉะเชิงเทรานะครับ
ขณะนี้เองถ้าหากเรามาดูในพื้นที่กรุงเทพมหานครเอง
ภาพเรด้านะครับก็สามารถที่จะจับตรวจกลุ่มฝนได้ว่ามีการปกคลุมเป็นวงกว้างในหลายพื้นที่นะครับ
เป็นฝนละอองละอองที่ตกกระจายตัวอยู่นะครับดังนั้นใครที่สัญจรไปมาตามจุดที่มีน้ำท่วมบ่อยๆเนี่ย
จะต้องเพิ่มความระมัดระวังกันหน่อยนะครับทีนี้มาดูภาพการคาดการณ์ลักษณะการเกิดฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
โดยจากการตรวจสอบในบริเวณทางตอนบนครับถ้าหากเราดูจากภาพภาพนี้
พบว่ามีการก่อตัวของร่องฝนอยู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
แนวร่องนี้เองเนี่ยนะครับจะเป็นแนวที่เคลื่อนที่ตามแนวตั้งฉากของดวงอาทิตย์ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ
เมื่อช่วงประมาณวันที่ยี่สิบกว่าเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับร่องนี้เนี่ยนะครับเขา ยี่สิบกว่าเดือนที่แล้วเนี่ย
ดวงอาทิตย์เข้ามาตั้งฉากในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือดังนั้น ตอนนี้ก็จะเป็นตาของร่องฝนนะครับที่มาพาดผ่านในบริเวณดังกล่าว
หลังจากนั้นครับร่องนี้จะค่อยเคลื่อนมาปกคลุมบริเวณทางตอนล่างอย่างต่อเนื่อง
คาดการณ์ว่าจะมาอยู่แถวบริเวณตอนกลางในช่วงกลางเดือนหน้ายังไงก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อย
ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับหรือว่ามรสุมฤดูฝนที่เห็นลูกศรอยู่ตรงนี้เป็นสีแดงนะครับ
ก็จะทำให้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะครับภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามัน
คลื่นก็จะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับดังนั้นใครที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับ
คลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
ในระยะนี้พื้นที่ภาคใต้ฝนมีโอกาสเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ดูการเปลี่ยนแปลงลักษณะการเกิดฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
นี่คือเมื่อวานนี้จะสังเกตว่ามีการก่อตัวของกลุ่มฝนตกหนักเนี่ยนะครับ
แถวบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับทั้งฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออก
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราด
ทีนี้เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์วันนี้กันบ้างเนี่ยนะครับ
จากการตรวจสอบครับให้คุณผู้ชมดูพื้นที่นี่มีสีเขียวสีแดง
จะพบว่ามีการไปกระจุกรวมกันอยู่ในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคอีสาน
วันนี้พื้นที่ดังกล่าวคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักเยอะหน่อยนะครับ
ไปดูอีกวันหนึ่งนะครับวันพรุ่งนี้ครับจากการตรวจสอบให้ดูพื้นที่สีแดงส้มดีนะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นก็จะค่อยขยายตัวเข้ามาเรื่อยนะครับ
กลุ่มในพื้นที่ตอนบนของภาคเหนือมากขึ้นแล้วก็บริเวณพื้นที่ตอนบนภาคอีสานมากขึ้น
ดังนั้นในระยะนี้ชาวเหนือชาวอีสานหรือว่าใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวไปในบริเวณดังกล่าว
ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการแล้วก็ติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ